เรื่องของปืนมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้น
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะฮะ
คือมีคนงานของฟาร์มนี้เขาอยากจะขอออก
ไม่ให้นะไม่ให้แล้วก็ไปยิงเขาตาย
ปืนลั่น ใช่บอกว่าช่วงนั้นน่ะก็เหมือนกับกำลังจะถูกตรงเข้ามาทำร้าย
ค่ะ นิ้วอยู่ที่ไกลปืนพอดี ตกใจใจสั่น นิ้วสะบัดลั่นไกปึ้งเข้าไป ใช่
เนี่ยแล้วก็อ้างว่าเห็นว่าคนที่ไปทวงเงินเนี่ยเขามากันสองคนอีกคนนึง
รถจักรยานยนต์อยู่ไม่รู้ว่าจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่า
เขาอ้างแบบนี้ แต่ญาติผู้ตายบอกไม่ใช่เลยนะ
เจ้าของฟาร์มนี่แหละบอกให้มาเอาเงินเอง
แล้วก็เคยมีเรื่องมีราวเคยออกกันอะไรมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตามมาทำงานอีกนี่แหละนะครับคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปยังฟาร์มเลี้ยงวัวอยู่ริมถนนสายกาญจนบุรีลาดย่า
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของฟาร์มก่อเหตุ
ยิงนายสารวุฒิทองดอนเหมือนอายุสิบแปดปีจนเสียชีวิต
นายสารวุฒินี่เป็นลูกจ้างของนายสมเกียจนะครับก็พบว่าประตูของฟาร์มก็ถูกปิด
ถูกคล้องด้วยโซ่นะครับแต่ว่าที่ด้านหน้าเนี่ยมีป้ายรับสมัครคนงานติดอยู่นะ
ด้านในมีถนนลึกเข้าไปแต่ว่าไม่มีใครออกมาพูดคุยหรือว่าให้ข้อมูลอะไรนะครับ
จากการสอบถามไปยังตำรวจนะครับร้อยตำรวจเอกมณีพัฒน์เพ็งเกร็ด
รองสารวัตรสอบสวนสพลาดย่าเจ้าของท้องที่บอกว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาประมาณหกโมงเย็น
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในฟาร์มเลี้ยงวัวที่อยู่ตรงเนี้ย
ก็เลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้เสียชีวิตคือนายสารวุฒิถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาว
เบอร์สิบสองเข้าที่หน้าอก สภาพนอนตะแคงคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ข้างประตูทางเข้าฟาร์ม
ยิงนัดเดียวเข้าหน้าอกเสียชีวิตเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ กำลังชันสูตรพลิกศพในวันนั้นอยู่นะครับ
แล้วก็ปรากฏว่านายสมเกียจวินิตพันธ์
อายุหกสิบสี่ปีที่เป็นเจ้าของฟาร์ม ได้ขับรถกระบะเข้ามา
พร้อมกับปืนลูกซองยาวมามอบตัวกับตำรวจสพลาดยาว
โดยสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงผู้ตายเองโดยก่อนหน้านี้ผู้ตาย
เคยมาทำงานเป็นคนเลี้ยงวัวอยู่ที่ฟาร์มของเขาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ลาออกไป หลังจากนั้นไม่นาน ก็ขอกลับเข้ามาทำงานอีก
เขาก็รับไว้ให้ค่าจ้างเลี้ยงวัววันละสามร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
นายสมเกียจยังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสารวุฒิ ได้เดินเข้าไปหา
นายสมเกียจในฟาร์มแล้วก็บอกว่าจะขอลาออก ขอมาเบิกค่าแรงที่ติดค้างอยู่ ค่ะ
เราทำภาพกราฟิกแบบนี้นะครับนายสมเกียจก็บอกไปว่า
คือถ้าจะลาออกเดี๋ยวต้องรอให้ได้คนก่อน
ให้ได้คนใหม่มาก่อนนะยังให้ค่าแรงตอนนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าก็มีส่วนที่นายสารวุฒิเบิกเงินล่วงหน้าไปด้วย
ถ้าจะออกให้ได้คนใหม่ก่อนแล้วค่อยเอามาเอาเงิน
มาหักกับบัญชีที่เบิกล่วงหน้าไปไว้ แล้วมาเอาเงินวันที่หนึ่งธันวาคมก็แล้วกัน ค่ะ
แต่ปรากฏว่านายสารวุฒิไม่ยอมกลับยืนยันว่าจะเอาเงินค่าแรงที่ติดค้างให้ได้
ก็เลยมีปากเสียงโต้เถียงกันอย่างรุนแรงอันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งของผู้ต้องหานะ
นายสมเกียจเจ้าของฟาร์มนายสมเกียจบอกว่าตอนนั้น ก็กลัวว่าจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้น
เพราะว่านายสารวุฒิมากับเพื่อนเพื่อนก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์รออยู่นะ
เขาก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ก็เลยเดินไปหยิบปืนลูกซองยาวที่วางอยู่ในรถ
เพื่อจะเอาออกมาขู่นายสารวุฒินะ ซึ่งก็ได้บอกไปว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
แต่ว่านายสารวุฒิเนี่ยไม่ยอมนะยังไงก็เดินกลับเข้ามาหานะครับ
พยายามจะเดินเข้ามาหา ทำให้นายสมเกียจลั่นไกปืนไปหนึ่งนัด
เข้าที่หน้าอกของนายสราวุธนะครับแล้วก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่ที่ประตูทางเข้าฟาร์ม
แต่ทีนี้นายสมเกียจเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่า
จ้างนายสารวุฒิผู้ตายให้มาเลี้ยงวัวที่ฟาร์มวันละสามร้อยยี่สิบบาท
เคยมาทำงานแล้วครั้งหนึ่งลาออกไปแล้วก็มาขอทำงานอีก
ผู้ตายเป็นคนขี้เกียจมักมาทำงานสาย
ก่อนเกิดเหตุ ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนมาขอเบิกค่าแรงที่ติดค้าง
บอกว่าจะลาออก แล้วเขาก็เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่บอก
ค่ะเขาอ้างว่าผู้ตายไปพูดจาดูถูกเขาก่อน แล้วก็เถียงกัน ใช่
ก็เลยกลัวว่าจะมีเรื่องเพราะว่าผู้ตายพาเพื่อนมาด้วย
แล้วเพื่อนนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์รออยู่ เขาอ้างว่าเขากลัวอ่าคือตอน
ตอนที่ไม่ให้ค่าแรงเนี่ยคือยังไงก็จะเอาให้ได้แล้วไปพูดจาดูถูกเขา
อันนี้ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะผู้ตายเขามีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่ลั่นไกลปืนออกไปจนเขาเสียชีวิตเนี่ย
นายสมเกียจผู้ต้องหาบอกว่าผู้ตายเดินเข้ามาหาจังหวะนั้นที่เขาเอาปืนลูกซองยาว
ที่มีกระสุนห้านัดเนี่ยนะเอาขึ้นมาขู่เนี่ย
นิ้วเขาอยู่ที่ไกลปืน ด้วยความกลัวนิ้วซึ่งแตะอยู่ที่ไกลปืน
ปืนจึงเกิดลั่นใส่ผู้ตายไปทันทีหนึ่งนัดทำให้ผู้ตายล้มลงจมกองเลือดเสียชีวิตคาที่
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงผู้ตายแต่ปืนลั่น เพราะถ้าตั้งใจจะยิงนายสราวุธคงไม่ยิงแค่นัดเดียว
แต่นี่เป็นปืนลั่น นายสมเกียจบอกว่าอย่างนี้นะ
ตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาเรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหาเรื่องการพกพาอาวุธปืนแล้วก็ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ซึ่งทาง ผู้ต้องหาก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวสี่แสนบาท
เจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเพราะว่ามามอบตัวก็เลยให้ประกันตัวไป
ส่วนทางด้านของพี่สาวผู้ตายค่ะนางสาวกฎชกรทองดอนเหมือนอายุยี่สิบสี่ปี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะบอกว่าเสียใจมาก
เพราะว่าน้องชายเป็นคนขยันสู้งานหนักเอาเบาสู้หาเงินจุนเจือครอบครัวมาตลอด
มาได้งานเป็นคนเลี้ยงวัวที่ฟาร์มของนายสมเกียจนี่แหละค่ะ
เริ่มงานเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ทำงานได้แค่สามเดือนก็ต้องลาออก
เพราะรู้สึกว่านายจ้างจุกจิกขี้บ่น ทำงานแล้วไม่สบายใจก็เลยลาออก อืม
แต่พอลาออกไปสักพักหนึ่งนายสมเกียจติดต่อไปว่า
ให้กลับมาเถอะกลับมาช่วยงานเถอะเพราะขาดคน
น้องชายก็ยอมกลับไปทำงานที่ฟาร์มอีกครั้ง
ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมานะคะก็มาบ่นให้พี่ฟังเหมือนกัน
บอกว่าทำงานแล้วไม่มีความสุขเลยแต่ก็ต้องอดทน
สุดท้ายพอกลับมาทำงานครั้งที่สองเนี่ยก็ทำได้แค่สิบกว่าวัน
ทนไม่ไหวตัดสินใจลาออกอีกครั้ง
แต่ก็บอกนายสมเกียจล่วงหน้าแล้วนะคะแต่นายสมเกียจบอกว่าอยู่ช่วยงานก่อน
เพราะว่ายังไม่มีคนมาสมัครงานเพิ่ม วันเกิดเหตุนายสมเกียรติเป็นคนโทรศัพท์
มาหาน้องชายบอกให้ไปเอาเงินอันนี้พี่สาวยืนยันว่านายสมเกียจเป็นคนโทรไปเอง
แล้วก็บอกเองว่าให้ไปรับเงินให้ไปเอาเงินที่เหลือประมาณ สองถึงสามพัน บาท
แต่ทำไมนายสมเกียจไปให้การกับตำรวจว่าน้องชายไปทวงเงินซึ่งไม่จริง
จากการสอบถามเพื่อนที่ไปกับน้องชายก็บอกว่า
พอไปถึงเนี่ยน้องชายยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยสักคำนะคะ
แต่นายสมเกียจลั่นไกลปืนที่ถือเตรียมเอาไว้คือยิงใส่ทันที
แต่นายสมเกียจกลับมาอ้างว่าปืนลั่น
พี่สาวของผู้ตายก็เลยบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วย
เพราะครอบครัวเธอไม่ได้เป็นคนมีเงินมีทองอะไร
และน้องชายเธอก็เป็นคนดีไม่เคยมีปากเสียงอะไรกับใคร
เรื่องที่เกิดขึ้นครอบครัวยังทำใจไม่ได้โดยเฉพาะแม่
ตอนนี้แม่เครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ น้องไม่ได้ไปทวงเงินค่ะน้องเอากุญแจไปคืน น้องพูดแค่คำเดียวว่าอะไร แต่ปืนอะเหมือนจ่อมาที่น้องแล้ว น้องก็เลยโดนยิง เหมือนเขาเตรียมปืนคือมันใกล้มากเลยนะคะอยู่ดีๆจะถือปืนกับคนที่เดินมาใกล้ๆอะมันไม่ใช่ มัน
แล้วน้องตัวเปล่าน้องไม่มีอาวุธอะไรเลย
ตัวก็เล็กไม่มีไม่ได้พกอาวุธอะไรเลย

แค่ไปเอาเงินที่คืนมาเท่านั้นเอง
ก่อนหน้านี้อาจจะมีเถียงกันเหมือนทะเลาะกันเรื่องเรื่องเงินนี่แหละค่ะ
แต่ทีนี้ที่น้องหนูไปเหมือนเขายอมให้เงินน้องหนูก็เลยไป
โดยที่ไม่มีอะไรไปเลยก็คือไปตัวเปล่า
น้องชายหนูอายุสิบแปดปี
คือเป็น ทำงานช่วยแม่ไม่เคยเกเลไม่ใช่เด็กเกเล
อยู่บ้านมีแฟนก็คือมาหาแฟนแค่นั้น
เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน ไม่เคยทะเลาะกับใคร

เราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งแต่เขาก็มีเยอะ

จริงก็อยากให้เขาโดนแบบที่น้องหนูโดนมากกว่า
เขาจะได้รู้ว่ารู้สึกยังไง
แม่ของผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยทำงานกับนายสมเกียจ

แต่ท่าทางนายสมเกียจนายจ้างจะไม่ให้

เพราะฉะนั้นที่นายสมเกียจบอกว่า
ลูกชายเนี่ยจะเข้ามาทำร้าย
แล้วยิงป้องกันตัวปืนลั่นอะไรพวกนี้เนี่ย
ถ้าจะเป็นแบบนั้นทำไมไม่ยิงตรงแขนยิงตรงขา

ส่วนนี้คือบรรยากาศที่วัดเขาแหลมตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปลือนะครับ
ซึ่งก็มีญาติมีพี่น้องมีชาวบ้าน
มาร่วมไว้อะไร นายสารวุฒิที่ถูกยิงเสียชีวิต
ด้วยความโศกเศร้าทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ผู้ตายเป็นคนดีเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งหาเงินเลี้ยงครอบครัว
กับแม่แยกทางกันหลายปีแล้วมีงานรับจ้างที่ไหน
จะไปรับจ้างตลอดนะครับหาเงินมาให้แม่
เพราะเท่ากับว่านายสารวุฒิเสียชีวิต
จากการถูกยิงเพราะไปทวงเงินค่าจ้าง
แค่ไม่กี่พันบาท มูลค่าของชีวิตเขามีแค่ไม่กี่พันบาท
ค่ะ และเป็นเงินที่เขาสมควรจะได้รับอยู่แล้วอะ
ค่ะเพราะว่าเขาไปทำงานให้อะอืม